คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยนะคะมาประกบยิงผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
นายกอบตเขาขี่รถจักรยานยนต์อยู่ข้างทาง
คนร้ายมาประกบแล้วก็จะยิงใส่อะค่ะเขาก็เลยขี่หลบหักลงข้างทางเป็นคูน้ำอะนะ
ไปข้างทางเลยแล้วยิงสวนไป คนร้ายก็เลยหนีค่ะแต่ถามว่า สวนเลยนะ
เขาโดนแบบกระสุนไหมโดนนะ บาดเจ็บนะผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคนนี้ ครับ
โดนยิงนะคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพภาพนี้ก่อนนี่คือรถจักรยานยนต์ของเขาที่หลบไปข้างทาง
เกือบตกน้ำแบบนี้นะคะเพื่อที่จะหลบคนร้ายเนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายคือนายชัยยุทธแก้วบุญทองอายุสี่สิบเก้าในพื้นที่เขาเรียกกันนายกยุทธนะคะ
ครับ เป็นผู้สมัครนายกอบตควนชุมเป็นอดีตนายกอบตควนชุมด้วย
กระสุนเข้าแขนซ้ายไปนัดหนึ่งนี่ค่ะ แผลเวอะเลยมันลึกถึงกระดูกเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนกลางทุ่งนาตำบลควนชุมอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ยกยุทธ์ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านมีคนร้ายมากับสองคนครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแซงซ้ายคนร้ายที่ซ้อนท้ายอะค่ะ
ยิงใส่เลยนะคะยิงใส่นายกยุทธ์นัดหนึ่ง
กระสุนโดนแขนรถก็เสียหลักเขาก็หักหลบแบบพยายามจะหลบไปคูน้ำข้างทาง
แล้วยิงสวนค่ะยิงใส่คนร้ายไปนัดหนึ่งแล้วคนร้ายก็หนีไป
คนสนิทของนายกยุทธ์นายสุธิเดชบอกว่าก็อยู่บ้านนายกยุทธ์มาหลายเดือน
รู้จักกันมายี่สิบกว่าปีคนร้ายคงเฝ้าดูแล้วก็สังเกตอยู่ระแวกบ้านแน่เลย
เพราะตอนตีสี่หมาเห่าผิดปกติอืมก็ไม่รู้สาเหตุคืออะไรอะ
ก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครจริงๆผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ลงพื้นที่นะคะก็สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาตัวคนร้าย
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นที่แข่งขันกันสูงค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วด้วยจะเลือกตั้งกันวันอาทิตย์นี้นะคะยี่สิบแปดพฤศจิกายน
ทีนี้นายกยุทธก็กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลร่อนพิบูลอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะนี่ค่ะ
แต่ก็ต้องนอนดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลสักระยะหนึ่ง
เขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า ไม่น่าจะเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นหรืออะไร ครับ
แล้วตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะรู้เบาะแสคนร้ายแล้วด้วย
แต่ขอไม่ให้ข้อมูลอย่างละเอียดกลัวคนร้ายจะไหวตัวทันอะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวรอการคลี่คลายคดีอีกทีนึง แต่ก็อย่าลืมนะฮะอาทิตย์นี้นะครับ ใช่ค่ะ
เลือกตั้งอบตกันนะฮะ ครับ ใช่
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องราวดีๆคือในยุคของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์